มาดูคำสั่งย้ายห้าเสือสพจหกลางเมืองโคราช

ฝ่ายปกครองและทหารเขาสนที่กำลัง
ไปบุกทลายบ่อนกลางเมือง
ไปทลายได้หลังจากนั้นเขาก็ต้องสอบสวน
ว่าตำรวจไปมีส่วนเกี่ยวข้องหรือเปล่า

ตอนนี้พลตำรวจตรีวัชรินบุญคงค่ะ

ภูทรจังหวัดนครราชศรีมาเปิดเผยนะคะ
บอกว่าหลังจากที่ทหารมณฑนทหารบกที่ยี่สิบ
สุระนารีพร้อมกำลังของฝ่ายปกครองจังหวัด
บุกเข้าไปทลายบ่อนการพนัน
บ่อนนี้อยู่แถวโกดังไม่มีเลขที่นะคะ
ถนนมีโชคตำบลจอหออำเภอเมืองนครราชศรีมา
จับกลุ่มผู้ต้องหาได้ สี่สิบแปด ราย เงินสดของกลาง เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท

ก็เลยได้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง
และมอบหมายให้พันธ์ตำรวจเอกปวริศบุญสุทธิ
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรนครราชศรีมาเข้าไปสอบสวน
และตรวจสอบข้อเท็จจริงด้วยตัวเองเลยว่า
มีตำรวจนายใดเข้าไปผัวพัน
อำนวยความสะดวกไปรู้เห็นเป็นใจ
หรือรับผลประโยชน์จากบ่อนหรือไม่

ก็หรือท้องที่มีส่วนปล่อยประละเลย
ก็จะมีบทลงโทษวินัยร้ายแรงนะคะ
เบื้องต้นได้มีคำสั่งย้ายห้าเสือ
ของสถานีตำรวจภูทรจอหอตั้งแต่
ผู้กำกับการรองผู้กำกับการ
สืบสวนสอบสวนรองผู้กำกับการฝ่ายปราบราม
สารวัตรสืบสวนสอบสวนและสารวัตรป้องกันและปราบราม
เข้ามาประจำที่ศูนย์ปฏิบัติการ
ตำรวจภูทรนครราชศรีมา
แต่ว่าในชั้นนี้ต้องขอตรวจสอบรายละเอียดให้แน่ชัดเสียก่อน
เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายค่ะ ตรวจสอบเบื้องต้นแล้วก็เป็น
ที่มาลักลอบมาลักลอบเล่นนะฮะก็ เห็นว่า หลบหนีกันไปเรื่อยๆนะมีการรับแจ้งมาก็ส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจไปไปตรวจจับกุมก็ พบแต่ร่องรอยประมาณนั้น เบาะแสในครั้งนี้นี่ทำให้ เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องมีการเข้มงวดเพิ่มเติมนะครับ
แน่นอนครับคงจะต้องเคร่งครัด
เพราะว่าในเรื่องของการลักลอบเล่นการพนัน
ก็จะเป็นผลเสียกับชาวบ้านถ้าหากว่า
มีมีใครเข้าไปเล่น
มีเซียก็อาจจะมีผลเกี่ยวเรื่องของ
การที่จะไปทำผิดในกรณีอื่นๆด้วยเช่นกัน
ทั้งนี้ผู้บังคับการตำรวจภูทรนครราชศรีมานะคะ

ได้สั่งการให้ตำรวจทุกท้องที่ ห้าสิบเอ็ด โรงพัก
วดขันการจับกลุ่มลักลอบการเปิดบ่อนการพนันอย่างเคร่งครัด
เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำขึ้นอีกค่ะ